สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ

ชี้ชะตาหวย สามสิบ ล้าน
แต่จริงมันก็ยังไม่ได้คำตอบชัดเจนใช่ไหมคุณชูวิทย์?
คุณจะคุยวันนี้เหรอวันนี้วันมาคะวันพระใหญ่นะ

พูดมานานแล้ววันนี้ว่าจะเว้นไม่พูดสักวัน

ผมไปฟังการแถลงข่าวของพบตร.

ว่าตำรวจที่ใหญ่กว่าท่านจากทิพย์มีไหม?

คุณคิดว่าถ้าไม่จริงไม่เชื่อ
ประชาชนจะพึ่งใคร

ท่านผู้การกองปราบท่านไมตรี

แล้วเมื่อวานนี้นั่งกันเป็นแผง
ทั้งกองพิสูจน์หลักฐานใครต่อใคร
บอกงานนี้ไม่มีมวยล้ม

มีคนแพ้มีคนชนะไม่มีเสมอ

แต่ท่านก็ไม่บอกไม่ยืนยันบอกไม่ได้
ท่านบอกฟันไม่ได้ท่านไม่ก้าวล่วงอำนาจศาล
บอกคุณชูวิทย์คุณจะฟันไหมล่ะคุณกล้าฟันไหม
ฟันก็จะฟันได้ยังไงล่ะ
เพราะว่าคดีเนี่ยท่านอธิบายโดยการเริ่มต้นว่า
มีปรีชาไปแจ้งจรูนแจ้งว่ายักยอกทรัพย์ยักยอกของตก
ก็คือพูดง่ายมีคนนำของตกแล้วมีคนเอาไป
ทีนี้มีการแจ้งความกลับ
ก็โดยจรูนแจ้งปรีชากับว่าแจ้งความเท็จ ค่ะ
แรกเริ่มก็ทางภูทรกาญจนบุรีทางภาคเจ็ด ก็ ภาคเจ็ด
รวบรวมสำนวนหลักฐาน

เพราะว่าไปไหนเนี่ยก็บอกแล้วว่าคนสนใจ

ผมก็ต้องพูดนะเรื่องนี้เพราะว่า
เกิดคดีแบบนี้มาห้าคดีแล้วนะท่านทิติราชบอก

นะส่วนอีกสี่คดีเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน

ก็เริ่มต้นมาจากปรีชาแจ้งความจรูน

นะก็บอกว่าจรูนเนี่ยยักยอกทรัพย์เพราะจรูนไปเบิกเงิน

ขึ้นเงินสามสิบล้านขึ้นไปได้ห้าล้าน

เหลืออยู่ยี่สิบห้านะตำรวจก็รีบไปอายัด

รีบไปอายัดก็ต่อมาจรูน

ถูกไหม ร้องขอความเป็นธรรมกับกองปราบ

กฏว่ามีนิติวิทยาศาสตร์

ตอนแรกเนี่ยปรากฏว่าทาง
ภูทรกาญจนบุรีกับภาคเจ็ดเนี่ย

กับนิติวิทยาศาสตร์

เพราะว่าเมื่อมีสี่สิบห้าปากส่วนจรูนเนี่ย

เพราะว่าหาพยานได้มาอยู่อยู่ห้าปากเอง

ปากทางนี้มีทั้งสี่สิบห้าปาก

ปรากฏว่ามีข้อพิรุษ
ที่พิรุษที่ผมบอกเนี่ย
ต้องขอพูดเรื่องการสอบสวน

กระบวนการสอบสวนตัวนี้มีพิรุษ

ถ้าเกิดจรูนไม่ได้ร้องขอความเป็นธรรม

ก็คดีจบตั้งแต่ที่ออกมาแถลงแล้วค่ะว่า
หมวดจรูนยักยอกทรัพย์และรับของโจร

ในเมื่อท่านพบตรเนี่ย
บอกว่าผมไม่พูดนะจะให้ผมพูดฟันทง

ตานะอันนี้พูดตามที่ท่านพูดนะ นี่อย่ากระพริบ ตานะ อะ ผมไม่ได้บอกนะนี่ฎีกานะ ฎีกาที่สองห้าเจ็ดแปดทับสองห้าสามศูนย์สลากกินแบ่งรัฐบาล ใช่ท่านยกตัวอย่างเลย อืม

มีทะเบียนผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของโดยไม่ต้องจัดให้มี
ลงชื่อก่อนเหมือนเงินกู้สหกรณ์หรือการเข้าพักโรงแรมที่ระบุตัวผู้ซื้อผู้ขาย

เจ้าของทรัพย์ต้องแจ้งเจ้าพนักงานโดยทันที

ถามว่าปีชาไปแจ้งก่อนไหม

แต่ปีชาบอกว่ารู้ว่าเอาวันไหน

ก็นี่ไงเขาถึงว่ามีเหตุอันน่าสงสัย

คือดีการนี้ที่ท่านพบตรยกมาเนี่ย

มาก่อนโดยบอกว่าในดีการนะฮะ
เมื่อไม่ปรากฏว่ามีการแจ้งความลง
หมายเลขสลากหมายเลขชุดสลากไว้กลับแจ้งความในภายหลัง
จากที่ประกาศผลรางวัลแล้ว
คดีจึงมีเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ร้องเป็นเจ้าของสลาก
และได้ทำสลากหายจริงหรือไม่
เมื่อไม่มีพยานอันหนักแน่นเพียงพอ
คำว่าพยานอันหนักแน่นเพียงพอ
หนักแน่นไหม

เจนู่นเจนี่มีนู่น ไล่

เห็นใบหนี้เห็นกำลังเก็บ
คือเห็นทุกฝีก้าวอะ

ผู้ครอบครองสลากจึงเป็นผู้มีสิทธิ์ดีกว่า
ประกอบกับด้านหลังมีคำเตือนระบุว่า
จะจ่ายเงินรางวัลให้แก่ผู้ครอบครองสลากเท่านั้น

เดี๋ยวเรามาติดตามว่าไอ้หลังสลากเขาว่ากันยังไงเหรอ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า มาดูเรื่องของอ่านั่นนั่นนั่นนี่คือ ที่ไปซื้อมาวันนั้นใช่ไหมคุณชูวิทย์? นี่
นี่ผมซื้อมา นะท่านผู้ชมเคยเคยอ่านข้างหลังไหมข้อความมันก็เล็ก เหลือทน เลขอะไรอะคะ มันเล็กอะ

เขาบอกว่าใครถือเงินขึ้นคนนั้นเป็นเจ้าของอันนี้ผมก็ไม่ได้พูดนะเพราะ
ว่าใน หลายคนตอนนี้ก็เริ่มอ้างในสิ่งที่ผมเคยบอกมาก่อนว่า
ในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามหกเจ็ดบุคคล ใดยึดถือทรัพย์สิน เจตนาโดยยึดถือเพื่อตน
ก็ถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครอง

สิทธิ์ครอบครองครับก็คือที่ระบุไว้เนี่ยที่หลังสลากเนี่ย
เงื่อนไขเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

เงินรางวัลจะจ่ายให้แก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ
ใครที่มีสลากนี้อยู่ในมือแล้วไปขอขึ้นรางวัลจะจ่ายเงินให้คนนั้น
สามสิบล้านถือใบนี้ไปขึ้น ไปที่กองสลากได้เลย
บางคนก็กลัวเฮ้ยไปโรงพักก่อนไปขอลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ใช่เขาบอกว่าให้ไปลงบันทึกประจำวันก่อนไปขึ้นเงิน
ไม่ใช่เรื่องใหม่นะไอ้สลากที่มีคนเนี่ยอ้างตัวว่าเอ้ย
ทำหายนี่ที่ไปขึ้นมาเนี่ยของผมไม่ใช่เป็นเรื่องแรก
เพราะแม้แต่ในดีกาเนี่ยที่ ระบุไว้เนี่ยนะครับ ค่ะ

นะฮะ แสดงว่ามีคนต่อสู้กันเรื่องนี้มาแล้ว โอ้
เขาบอกว่าเมื่อไม่มีพยานอันหนักแน่นเพียงพอ

ผมทำเองได้ไหมผมทำไม่ได้อยู่แล้ว

พนักงานสอบสวนเป็นคนทำ
ใช้คำว่ากลมกลืน
ทีนี้ตรงนี้มาโดนข้ามช็อตไป
เมื่อวานนี้นะพบตรชูวิทย์นี่ชูวิทย์จะเชื่อสารไหม
ผมก็ตกใจเลยไม่เชื่อได้ยังไงครับผมติดคุกมาแล้ว
กระบวนการของตำรวจนี่คืออะไรครับคือต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้นทางครับ ค่ะ
นะฮะอายการนี่กลางทางฮะ ส่วนศาลนี่ ปลาย ทางฮะ ค่ะ ปลายทาง
สารท่านเป็นผู้ตัดสินนั่งในขณะนี้ท่านพบตรก็ย้ำแล้วย้ำอีกนี่
คุณต้องเข้าใจนะว่ามันมีอาญากับแพ่งตำรวจทำคดีอาญา
ทีนี้คดีอาญาเนี่ยทางกองปราบเชื่อว่าพยานหลักฐานเนี่ย
ที่ว่าแน่นแน่นจนกระทั่งภูทรภาคเจ็ดเนี่ยก็ไม่ได้ฟังเลย
นิติวิทยาศาสตร์ทางกองปราบไปสอบสวนก็ส่งให้แล้ว

เอาพนักงานพยานบุคคลอย่างเดียว
ครับคุณสงสัยไหมว่าคดีนี้มีทั้งอาญามีแท่งแพ่ง
คุณคิดว่าจะทำยังไงอาญาชนะแพ่งต้องชนะไหม

ผมผมก็เข้าใจอย่างนั้นแต่ผมโดนมากับตัวเองเลย

อาญาผมชนะผมไม่ติดคุกแต่แพ่งผมแพ้
มันควรจะสอดคล้องกันป่ะคะเพราะว่ามันคดีเดียวกันไม่ใช่เหรอคะ?
ถูกต้องแต่ต่างสารกันนี่ครับ
ดังนั้นอาญากับแพ่งเนี่ยโดยปกติเนี่ย
ทนายของจรูนเนี่ยต้องไปขอสารแพ่งจำหน่ายคดีออกชั่วคราว
จนกว่าคดีอาญาจะตัดสินถูกไหมครับ
ถ้าอาญาตัดสินว่าปีชาแพ้ล่ะเข้าคุก

คดีโต้แย้งสิทธิ์เนี่ยก็มีโอกาสที่จรูนชนะแหงแก่
เพราะว่าก็ตัดสินแล้วไงอาญาตัดสินแล้วว่าที่แจ้งความเนี่ยแจ้งความเท็จ
เมื่อแจ้งความเท็จทางแพ่งจะมาว่าผมยักยอกได้ยังไง
มาแจ้งความเท็จผมก็ไม่ได้ยักยอกอะสิ
เพราะว่าคนแจ้งคือปีชาความเข้าใจเป็นอย่างนั้นนะ
แต่จริงเนี่ยต้องบอกก่อนนะกับตัวผมนี่ผมเจอมากับตัว
ในคดีอาญาเนี่ยผมสู้จนกระทั่งผมชนะผมรอดคุกรอดตารางไม่ติด
เพราะอาญานี่แพ้ติดคุกถูกไหมครับแต่แพ่งเนี่ยในคดีเดียวกันผมสู้ถึงดีกา
ผมแพ้ แพ้หน้าตาเฉยครับ ดังนั้นอาญากับแพ่งเนี่ยแยกกันพิจารณา
ทนายเนี่ยของจรูนต้องไปขอสารไต่สวนว่าขอยกเลิกการอายัด
อันนี้คือประการแรกก่อน ประการแรกศาลท่านจะเป็นผู้พิจารณาเอง
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาลว่าสารท่านจะพิจารณา
เออเห็นว่าสมควรจะปลดอายัดแล้วหรือว่ายังไม่นะก็ต้องรออาญาให้สิ้นสุด
เพราะฉะนั้นไอ้เมื่อวานนี้ ขอบคุณขอบคุณเนี่ย มันยังไม่จบนะมันผ่านไปแค่ยกแรก
ก็เอาละผมแพ้ก็แค่พนักงานสอบสวนเป็นไรอะยังไม่ได้อะไรเลย
ผมยังต้องมีอะไรอีกอะยังมีอายการอีกอะถูกไหมครับมีอายการอีกยังจะ
ยังไม่จบอีกยังต้องมีสารตัดสินอีกก็
ถ้าเกิดสารตัดสินว่าเกิดเกิดปีชาชนะขึ้นมาล่ะ เออเพราะพยานนักแน่นนักเนี่ย อืม
ที่ผมบอกว่าทำไมตำรวจถึงมีการตกแต่งตัดตอนบิดเบือนสร้างหลักฐานต่าง
เพราะว่าในสังคมในประเทศใดในอารยประเทศนั้นย่อม
มีการตรวจสอบถูกไหม จะให้ตำรวจทำแบบนี้โอ้โหตายเลยประชาชน ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นจรูนถ้าเกิดไม่ได้ร้องขอความเป็นธรรมป่านี้โดนไปแล้ว
จบเลยติด คุก ฟรี อะ เงินก็ไม่ได้อีก ได้คุกไปอีก
แต่ในการบาลานซ์อำนาจกันเนี่ยยังมีอายการเนี่ย
ถูกไหมอายการเนี่ยจะต้องตรวจสอบเปล่า

คุณมิ้นครับ เรื่องที่ผมพูดเนี่ย เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้
เพราะว่าท่านพบก็บอกแล้วว่ามีคนแพ้มีคนชนะ
เมื่อวานนี้คุณเห็นหน้าคนแพ้ไหม
คุณเห็นหน้าคนชนะไหมคนแพ้ก็อาจจะต้องเป็น
อาจจะบอกว่าแพ้คือแพ้ยกแรกนะท่านผู้ชม

ถูกไหมครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนก็คือกองปราบเนี่ย
ก็ออกหมายจับขอไปขอสารออกหมายจับ
คดีแจ้งความเท็จ ทีนี้สมมุติแล้วกันว่า
ถ้าเกิดไปสู้กันแล้วเนี่ยเกิดอาญาเนี่ย
เกิดปีชาชนะขึ้นมาล่ะ เออ
ถ้าเกิดปีชาชนะขึ้นมานั่นหมายความว่า
แจ้งความเท็จเนี่ยไม่มีไม่เท็จ
สารเชื่อว่าสมมุติแล้วปีชาพูดจริง
ปีชาธรรมธรรโมปีชาเป็นคนสอนหนังสือ
จะเป็นครูมีอุดมการจะโกหกได้ เป็นครูไม่โกหก
สมมุติแล้วกันเราตามพยานหลักฐานปรากฏว่า
โอ้โหเอามาสู้สี่สิบกว่าปากเจ๊นั้นเจ๊นี่
ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะนะ
เอาแล้วจะไปว่าเขาเท็จได้ยังไง
ไอ้ที่โทรศัพท์อาจจะเป็นอย่างนั้น
ปรากฏว่าถ้าไม่เท็จก็แสดงว่ามีคนยักยอกไปจริงอะสิ
เมื่อปีชาสมมุติว่าแล้วกันว่าชนะ
เกิดมีคนยักยอกไปจริงก็ทำไมครับ

เอาเที่ยวนี้ นะ ถูก ไหมครับอา สิทธิ์ของเงินใช่ ไหม

ถ้าผมไม่แจ้งความเท็จก็แสดงว่ามีคนเล่นลอตเตอรี่ผมไปจริง

ก็ไปโต้แย้งสิทธิการครอบครองในคดีแพ่งตามที่
ไอ้ลอตเตอรี่ฉบับนี้มันบอกไว้อะ
ว่าผมมีพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อ
ได้ ดีกาปีสองห้าสามศูนย์บอก

ที่พบตลเอามาใช้ในการแถลงข่าวเมื่อวานี้
ก็มีโอกาสชนะมีโอกาสแพ้ก็ไปสู้กันไปสิครับ
ถ้าเกิดแพ้ก็ติดคุกไง

ทนายของจรูนเนี่ยต้องไปขอสารไต่สวน
เพื่อยกเลิกกฎอายัด
เพื่อจะได้เงินยี่สิบห้าล้านมาใช้
แต่ปรากฏว่านั่นอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาลอย่างที่ผมบอก
คุณชุวิตถ้าเนี่ยอย่างสารอาญายังไม่ได้มีการตัดสินเนี่ย
เขาสามารถไปขอทางสารแพ่งให้ยกเลิกการอายัด

นี่ก็คือสิ่งที่ทนายจะต้องทำก็คือ
ไปขอให้ศาลเนี่ยไต่สวน
สารจะเป็นผู้ไต่สวนว่าจะยกเลิกการอายัดหรือไม่
อันนี้เป็นอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาลขอขอได้นะครับ
แต่สารท่านจะให้หรือไม่ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล
จากนั้นก็ต้องไปขอให้สารแพ่งนะฮะ

ถ้าคดีอาญาตัดสินเนี่ยก็คดีแพ่งก็ค่อยมาตัดสิน
ในเมื่ออย่างผมเนี่ยถ้าบอกว่าอาญาชนะแพ่งต้องชนะแน่

ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าอาญาเนี่ย

ครูปีชาเรียบร้อยปีชาเรียบร้อย
ปีชาไปสอนหนังสือในคุกเลยนะฮะ

อันนี้สิไม่ชนะก็แสดงว่าผมไม่ได้แจ้งความเท็จอะสิ
ผมก็แสดงว่าผมบอกแล้วมีคนยักยอกของผมไปจริง
ผมก็เอาเรื่องนี้ไปขอโต้แย้งแล้ว

นี่คือข้อดีของกฎหมาย

แต่กฎหมายจะต้องไม่บิดเบือน
ก็เมื่อตำรวจไปทำสำนวนก็ไปทำตอนต้นไปทำยังไง
ทำไปทำมามันกลายเป็นว่ามีพยานสี่สิบกว่าปากยืนยันเป็นหนักเป็นแน่น
ทำไมตอนหลังถึงมาเป็นอย่างนี้
พอกองปราบเข้าไปกับตำรวจเหมือนกันทำไมกลายเป็นอย่างนี้
ตรงนี้คือกระบวนการที่คุณมิ้นสงสัยว่า
เอ๊ะแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้

อย่างที่ท่านพบว่าไหมมันเป็นขบวนการ

ต้องเข้าไปดูทั้งที่ก็เป็นตำรวจด้วยกันนี่

นี่มันเป็นการสร้างหลักฐานอะไรที่มันไม่ตรงหรือเปล่า

ดังนั้นถ้าขั้นตอนต่อมาถ้าประชาชนเนี่ยจะต้องมีอายการใช่ไหมที่มาตรวจสอบข้อกล่าวหาต่างๆตรวจสอบพยานหลักฐาน

ว่าทางตำรวจส่งมาเนี่ยมันใช้ได้ไม่ได้ทำไมได้ไปสอบใหม่

ดังนั้นสองส่วนนี้ก็แยกกันแน่นอนแต่ถามว่าตำรวจเองเนี่ย ถ้าไม่ใครมาตรวจสอบบ้างหรือเปล่า
นั่นคือกระบวนการปฏิรูปตำรวจที่บอกว่าตำรวจมีใครมาตรวจสอบ ซึ่งนานาประเทศเนี่ยเขาต้องใช้อะไรครับ
เขาต้องใช้คนเช่นกองพิสูจน์หลักฐานต้องเป็นคนละหน่วยกับตำรวจไม่ใช่
ด้วยกันกองพิสูจน์หลักฐานอีกส่วนหนึ่ง
หรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนหนึ่งซึ่งจะมาตรวจสอบตำรวจในการทำสำนวนเฮ้ยอย่างนี้มันทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
เพราะถ้าเกิดจรูนไม่ร้องขอความเป็นธรรมไปที่กองปราบกองปราบก็ตำรวจอีกอะ นั่นน่ะสิคือทุกคนเป็นตำรวจหมดเลย เอ้านั่นน่ะสิครับ
ทีนี้ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นแบบที่ผมบอกคือมีการตกแต่งตัดตอนบิดเบือนนะสร้างหลักฐานเท็จ ทำให้มันกลมกลืนแล้วส่งไปอัยการอัยการจะทำยังไงได้เพราะอัยการตอนนี้นั่งดูทีวีอยู่ จะเหลือ อะไร